สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับพายุโนอึนที่หอบนำฝนเข้ามาตก
ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าฝนจะเบาลงแต่ยังพบฝนตกได้ค่ะ
เนื่องจากมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ขณะที่คลื่นลมบริเวณภาคใต้นะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้จากการตรวจสอบแผนที่ลมค่ะ
เราคาดว่าจะมีพายุลูกที่สองค่ะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้นะคะ
ซึ่งขณะนี้พายุลูกนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
แต่มีแนวโน้มที่จะสะสมกำลังนะคะกลายเป็นพายุ
ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามที่เราคาดการณ์
พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวเข้าภาคอีสานก่อนหมดฤดูฝนนี้
ค่ะ คุณผู้ชมถึงแม้ว่าโนอึลจะผ่านพ้นไปแล้ว
แต่ก็สร้างความเสียหายให้แก่หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
หนึ่งในนั้นคือประเทศเวียดนามที่พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ขณะที่ประเทศกัมพูชาพบผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่าเจ็ดศพค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้คาดว่าพายุโนอึนจะเคลื่อนตัวออกไปบริเวณอ่าวเบงกอล
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ